เป็นกลุ่มคนร้ายนะคะเขาไปกันสี่คนค่ะ
ปล้นร้านทองที่ห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไป ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่ามีสองคนที่ปรากฏในภาพของกล้องวงจรปิด
เพราะเป็นสองคนที่เข้าไปในร้านทอง
และไปก่อปฏิบัติการคนหนึ่งใส่หมวกเนี่ยนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งคนสวมเสื้อเชิดสีฟ้า

แล้วไปโกยเอาทองใส่กระเป๋าไป
ได้เงินขออภัยนะคะได้ทองไปสี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาท
คิดเป็นมูลค่าแล้วประมาณเก้าล้านบาท

ใช่ค่ะสองคนนี้นะคะเอาเน้นย้ำเฉพาะสองคนนี้นะ
หลังจากก่อเหตุหลบหนีไปที่ประเทศเพื่อนบ้านที่ลาว
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะทางการไปจับกลุ่มตัวได้หนึ่งคน
ก็คือคนนี้คนที่ยืนคุมเชิงอยู่เนี่ยถือปืนอยู่เนี่ย
เอากลับมามอบให้กับทางการไทยนะคะ
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่สพเมืองขอนแก่นทันทีนะคะ
การจับกลุ่มตัวนะคะเป็นการจับกลุ่มตัว
เอกเรืองศักดิ์พันธองอายุหกสิบปี
ผู้ต้องหาร่วมกันชิงทองที่ห้างทองแม่ทองภูลในห้างสรรพสินค้า

เมื่อวานนี้ค่ะการจับกลุ่มตัวได้ที่ฝั่งลาว
เป็นการจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักในนครหลวงเวียงจันทร์นะคะ
ส่งมาสอบสวนต่อที่สพเมืองขอนแก่นทันที
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหา
นะคะและให้การว่าหลังก่อเหตุมีเพื่อนชาวอุดรค่ะ
เป็นคนพาหลบหนีข้ามฝั่งไปประเทศลาว
ข้ามฝั่งแถวจังหวัดหนองคายนะคะ
นอกจากนี้มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทันที
ซึ่งการทำแผนตำรวจพาผู้ต้องหาไปชี้จุด

จุดแรกค่ะกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด
และจากนั้นรอเวลาดูท่าที
ลงมือก่อเหตุ สิบเก้า นาฬิกา
ซึ่งสิบเก้านาฬิกาเป็นช่วงที่ร้านทองใกล้จะปิดบริการแล้ว
เอกเรืองศักดิ์ทำหน้าที่ถือปืน
ยืนคุมเชิงและขู่ไม่ให้ใครขัดขืน
ส่วนนายชัยมงคลคนที่สวมเสื้อเชิดสีฟ้า

ทำหน้าที่กวาดทองรูปภัณฑ์ใส่กระเป๋า
หลังจากนั้นวิ่งหลบหนีออกไป
ห้างทางประตูด้านหลังพร้อมกันทั้งสองคนค่ะ

ตำรวจนำตัวสิบเอกเนืองศักดิ์ไปชี้จุดฝังทองรูปภัณฑ์
ซึ่งน้ำหนักรวมประมาณสองร้อยบาท
อกจากนี้สิ่งที่ฝังไปด้วยคือลูกระเบิดคว่างหนึ่งลูก
จุดที่เขาเอาไปฝังคือสวนยางพารานะคะ
ส่วนนี้เป็นของญาติของนายชัยมงคล
จุดนี้นะคะก็คืออำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิค่ะ
พลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิช
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่กล่าวว่าจากการสอบสวน
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าร่วมก่อเหตุกับนายชัยมงคลจริง

และของกลางทั้งหมดที่ได้คืนตอนนี้นะคะ
ที่เขาเอาไปฝังไว้มูลค่าหกล้านบาท
จากทั้งหมดที่มันหายไป เก้า ล้านบาท
ก็คือ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท ถ้าคิดเป็นน้ำหนักของทองนะ
ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่ร่วมกันก่อเหตุในวันนั้น
ที่ทำหน้าที่เข้าไปด้านหลังเคาน์เตอร์

ก็คือนายชัยมงคลใจบุญอุปถัมภ์
ล่าสุดตำรวจพบเบาะแสแล้วนะคะว่าหนีออกจากประเทศลาว
คือก่อนหน้านี้ก่อเหตุเสร็จ
ไปที่ประเทศลาวด้วยกันทั้งสองคนนะ
แต่หลังจากที่ได้รับข่าวจากประเทศไทย
ว่ามีการตามหาตัวแล้วตำรวจก็รู้
ว่านายชัยมงคลอยู่ที่ประเทศลาวแล้ว
ตอนนี้สิ่งที่ตำรวจได้ข้อมูลมาล่าสุด
ก็คือนายชัยมงคลออกจากประเทศลาวแล้วค่ะ

เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ตำรวจกำลังควานหาตัวอยู่นะคะ